ยอดมนุษย์ป้า
ดูความน่ารักน่าหยิกน่าหยอกของยอดมนุษย์ป้ากันไปแล้ว
ตอนนี้มาถึงความฮาแบบหลุดๆของป้าเนากันบ้างดีกว่าครับ
ไปดูกันดีกว่าว่าจะฮาขนาดไหน
อุ้ย สี่สามสอง มวนเข้าอันป่าใบเขียวเอ้ย
สวัสดีค่ะ ที่ป้าเนาร้องเพลงแบบนี้นะคะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตป้าเนาเคยเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องเทพธิดาดอยนะคะแล้วมันเกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะที่เชียงใหม่นะคะ รายค่ะ

เราเราบินมาเนี่ย
โอ้โห ป้าป้าขาสวัสดีค่ะ พบกันอีกนะคะ ในรายการยอดมนุษย์ป้า
แหม วันนี้ป้าเนาเดินมาจะขาล้าเลยอ่อนเพลียเปรียแรงเลยนะคะ เดินมาเป็นร้อยๆกิโลจากกรุงเทพเลยนะคะ
วันนี้ป้าเนาอยู่ที่สมุทรสาคร
เอาล่ะป้าป้าขาป้าป้าอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะ
ว่าการส่งออกมะพร้าวประเทศไทยเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่มหาศาลแค่ไหน
เดี๋ยวป้าสองป้านี้นะคะ จะพาไปดูตั้งแต่ตอนตัดใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ตอนปลูกตั้งแต่ตอนดื่มดูดตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง

ไส้เดือนมีไหมคะเนี่ย มีไหมคะ ไส้เดือน แล้วมันจะงอกใหม่ไหมตัดเมื่อวาน
ป้าเนาไส้เดือนนะครับไม่ใช่เสือ

รัฐ ดังโลกตึงตึงตึง ไทยรัฐทีวี
ได้อะไรนะไม่ได้ยิน อะไรนะ ดี
งละว่า
เตงเตงเตง ยังไม่ลง

คุณลุงอย่างนี้นะ อย่างนี้เนี่ย ค่ะเออ

นี่แหละครับ หัวครับหัวนมครับไม่ใช่จุก
กำแล้วกำเลยครับ

คุณลุงคะ แม่ เอ้ยหนูกลัว คุณลุงนะ จับเหมือนของที่เคยอะ อ่าอ่า อ่าจับคุณลุง ออกเลยปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว
ใช่ เอาอยู่ เอาจับ คนเดียว

แตนจับก่อนสิแล้วพี่ จับต่อ อะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง

ไม่ถูกตรงๆไหว้เถอะ อะไรนะคะ ไม่ยอม ท่านผู้ ชมไม่ยอมเหรอคะ ฮะ ไม่ยอมไม่ยอ
มไม่ ยอม ไม่ยอมเอาไหมไม่ เป็นไรพี่ ไม่มีอะไรนี่ไงมันเหมือนไอ้ นี่ มัน เออ จับ ดิเออจับดิจับดิเออพี่จับอย่างนี้เลยพี่จะรู้ว่ามันไม่ มันมันยังขยะแขยงมัน เป็น จุกๆอะ จับจับ ตัวก่อน ก็ได้ครับจับตัวเขาดู ก่อนเออฟังไม่ชิน เฮ้ย มันเอานะ
เราจะจับอย่างเงี้ยเออ มือคุมอย่างเงี้ยจะรู้เลย เอามือคุมเลย ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมครับ ได้อุ้ย

จะจับจะจะจับหัวจุกก่อน นี่ไงเนี่ย

เออ เออ เออเออเออบิบิ
อันนี้ตึงแล้วนี่ มันยังไงไม่รู้ อะไรนะจะย้าย ช่องจะเปลี่ยนไปดูช่องอื่นเหรอคะ ถ้าคุณนวรัตน์ไม่บีบนมแล้วแล้วนี่ นี่เขานี่ ว้ายว้าย

เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อ รายการเพื่อรายการของพี่ มัน
อยู่จริงๆ เร็วๆเขาเป็นโมโหเลย

ปั๊บเลย อะเออ เอาดิเอาดิ การเดินทางไป
หลายต่อหลายที่ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าการพูดคำว่ายอดมนุษย์ป้าของป้าป้า
แต่ละที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับอื้อหือผมเนี่ยจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ
ว่ากว่าจะได้คำว่ายอดมนุษย์ป้าโดยพร้อมเพรียงกันเนี่ยมันยากขนาดไหน
ย หนึ่งสองสาม ลาเจ
มนุษย์ป้า
ได้มาละ เอาไป

ไปนู่น เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสามยอดมนุษย์ป้า
หนึ่งสองซ้ำยาดมนุษย์ป้า

หนึ่งสองสาม ป้า ป้า ป้า ไหวไหม
เนี่ย ไหวไหมจ๊ะ ยอดมนุษย์ป้า ยอดมนุษย์ป้า เอาพ่อมา

มองกล้องนี้ เห็นทุกคนนะเห็นทุกคนนะ ฝั่งนี้ด้วยนะ ป้านานับหนึ่งสองสามพูดว่า
ยอดมนุษย์ป้าพร้อมกันนะคะ มองกล้องนี้นะ มองมาที่หนูนะจ๊ะ เจ้า เจ้า

หนึ่งสองสามยอด
เบาจัง

เอาดังๆกว่านี้อีกนะครับ

หนึ่งสองสาม
ย่างสมุนไพร ไม่ใช่ ไม่ใช่

ป้า เออ เขาเรียกว่าคุณป้า
เลย มา ก่อนก่อนปิดเข้าแคบ เข้าใหม่เมื่อกี้บอกว่า
เดินมาก็เมื่อยแล้ว เก็บใบ ชาก็เหนื่อยเหนื่อย ปวดหลังไปหมดเลย นะครับ ห้าสี่สามสอง เออ เออเออ จ้ะ เรามองกล้องผมเนาะ เนี่ย

ยาสมุนไพรค่ะ ผ่ ผ่อนคลาย เอาล่ะ
ก่อนไปผ่อนคลายก่อนไปนะคะ

หนึ่งสองสาม ไปย่าง สมุนไพรมนุษย์
มัน คือบอกละคือบอกละ อะ

เมาส์นะคะ เราจะพูดพร้อมกันนะ

นะ ได้ไหม อ่ายอดมนุษย์ป้า จ้า จ้า

มีไหม แปลว่า มี เนี่ย

นะอะหนึ่งสองสาม เนี่ยใจ

มา พูดภาษาไทยก่อนใช่ไหม อย่าพูดอะไร

ก่อนก็ได้ ผัดไทย้ ก่อน อ่าได อ่า
หนึ่งสองสาม ยอดมนุษย์ ยอดมนุษย์ป้า
ใช่ไหม

เออ นะป้านะป้านะ
เอาแรงๆเลยนะ ป้าเออ
จะทำได้ไหมอย่างเงี้ย ไหนไหนทำด้วยอย่า เปิดมากนะเออเอออย่าเปิดมากนะโอ้เดี๋ยวโป๊ะ ได้ ย่า มานุป้า

ไปมั่วซั่วเหรอ เนี่ยไตมั่ว เนี่ยไตมั่วซอ
ก็ลงนะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ยอดมนุษย์ป้า ไหวไหวไหวไหว

ยอดมนุษย์ป้าเหรอ ใช่ อ๋อ

เรานั่งมาส่งรับรับอีกทีโอเค เอาเลยพี่อธิบายพี่ ห้าสี่สามสอง อะ อะ ยอดมนุษย์ป้า
ไม่มั่นใจเลย ต้องถามก่อนเดี๋ยวถามแฟนๆก่อนนะ
ป้าเหนาเล่นดีไหมคะ

ตายแล้วคงเลยต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นนางเอกงิ้วแล้วล่ะ
ก่อนจากกันอีกครั้งได้ไหมคะหนึ่งสองสาม ป้า เดี๋ยวก่อนป้านับป้านับหนึ่งสองสามแล้วป้านับ ยอด มนุษย์ป้า

ครับคลิปโล สี่สามสอง พูดหน่อยพูดหน่อย หนึ่งสองสาม
ได้แฟนคลับแล้ว
วันนี้ยอดมนุษย์ป้าก็หมดเวลาลงแล้วล่ะครับ
ต้องขออวยพรให้กับยอดมนุษย์ป้า และยอดมนุษย์คุณภาพทุกทุกคน
ให้มีความสุขเหมือนป้าๆที่เรานำภาพมาให้ดูกันในวันนี้นะครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ

ที่แก่กว่าแม่แต่อ่อนกว่าย่าสุภาพสตรี
เมื่อถึงวัยนี้ก็มักจะกลัวถูกเรียกว่าป้า
แต่อยากบอกว่าถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีมากมาย
เพราะการถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีกว่าถูกเรียกว่ายาย
เกิดแล้วแก่เป็นธรรมดา เด็กผู้หญิงก็ต้องโตเป็นป้า
เพราะฉะนั้นเมื่อเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องก้าวสู่วัยอย่างทรงคุณค่า
ใส่ความมัน ใส่รอยยิ้มใส่คุณภาพแล้วก็ใส่ความซ่า
เป็นป้าอย่างภาคภูมิใจขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ป้า
มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
สดสวยดูดังตัวฉันใครเรียกป้านั้นอย่าฟุ้งฟิ้งแผ่วพลาว
นั่นกำลังดีสี่สิบและกำลังโสภาห้า
แจ่มแจ๋วหนักหนาให้เรียกฉันว่ายอดมนุษย์ป้า